เรื่องแปลกมาแล้วคุณผู้ชมค่ะกล้วยมันแปลกยังไงช่วยกันดูหน่อยได้ไหม
ได้ ดูสิคุณว่ามันแปลกยังไงเฮ้ยดูดูดูมันโผล่มาจากดินแบบนี้เลย
นี่บ้านเลขที่หนึ่งเก้าเจ็ดหมู่สี่นะคะบ้านหนองบัวตำบลขุมเงินอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร
เขาไปพบกับกล้วยแปลกประหลาดมันแทงปลีขึ้นมาจากจากพื้นดิน นั่นไง
โดยที่ไม่มีลำต้น บริเวณหลังบ้านใกล้กับโคนของกอกล้วยเลย
แล้วมีกล้วยอยู่หนึ่งปลีนะที่มันโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินแบบที่มันไม่มีลำต้น
คือปกติแล้วกล้วยมันจะแทงยังไงมันจะออกจากข้างบนถูกไหม ใช่ต้องมาจากต้นมา
แต่เนี่ยมันแทงออกมาจากจากใต้ดินเลยคุณแล้วลูกมันมีลูกเล็กด้วยนะ
ลูกเล็กแล้วหนึ่งหวีมีลูกสามลูกที่กอกล้วยเนี่ยพบปีกล้วยแทงขึ้นมา
มีกล้วยทั้งหมดเก้าต้นติดลูกทั้งหมดเลยแล้วก็สร้างความแปลกใจให้กับเจ้าของบ้านและเพื่อนบ้าน
ขณะเดียวกันนะคะมีชาวบ้านที่ทราบข่าวเนี่ยเขาก็พากันมาทยอยดูปลีกล้วยกันโอ้ยมันแปลกจริง
ทยอยดูอย่างเดียวอธิษฐานด้วยขอโชคขอลาบหน่อยเพราะเชื่อว่าปลีกล้วยเนี่ยค่ะมันจะมาให้โชค
ก็ตีความกันไปต่างนานาบางคนบอกปลีกล้วยปีกล้วยเป็นเลขอะไร
หรือว่าออกมาทั้งหมดสามลูกเล็กมันจะมีเหล็กสามไหมอะไรต่างแล้วแต่เลยนะ
คุณสมบูรณ์สุขสบายเจ้าของบ้านเขาบอกว่าบริเวณสวนหลังบ้านเนี่ยค่ะปลูกกล้วยน้ำว้าเอาไว้หลายต้น
ซึ่งกล้วยประหลาดนี้มันแทงปลีโผล่ขึ้นมาจากดินเนี่ยหนึ่งสัปดาห์แล้วนะ
เชื่อว่าประหลาดแบบนี้ให้โชคแน่นอน
ถ้ายังประหลาดไม่พอมาดูนี่เลยดีกว่านะคะ

ชาวบ้านเนี่ยก็เจอกล้วยประหลาดอีกเหมือนกัน
มันออกเครือมากลางต้นคุณผู้ชมค่ะ

เลขที่สี่ศูนย์หนึ่งหมู่สิบหลังนี้แหละค่ะ
เขาอยู่ที่ตำบลสะนกแก้วอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
นี่เจ้าของบ้านเขาพาพวกเราเดินไปดูในสวนเลยค่ะคุณผู้ชม
คือเรื่องของเรื่องเขาจ้างคนสวนมาทำความสะอาดสวน
ทำไปทำมาเอ้าเจอกล้วยแปลกซะ
รวมแล้วมีการนับลูกกล้วยผลกล้วยด้วย

แล้วหัวปลีเนี่ยหัวปลีมันหักเข้าลำต้นเฉยเลย

เนี่ยเราก็เลยไปถามคุณบัวใสพลเยี่ยมนะคะ
เขาบอกว่าขณะที่กำลังกำจัดวัชพืชบริเวณรอบต้นกล้วยเนี่ย
เห็นกล้วยนี้มันแปลกจริง

เท่านั้นแหละค่ะก็มีคนมาดูไม่ขาดสายเลยนะคะ
ก็เลยมีการทำพิธีถวายขันห้าจุดทูปเสี่ยงทาย
แล้วเดี๋ยววันนี้เขาจะนำสิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่เขาได้
ไปเสี่ยงโชคกันจ้า